มาดูเหตุสลดกันหน่อยนะคะ เกิดขึ้นในคอนโดย่านสาทรค่ะ
ไปพบศพเป็นเด็กทารกเพศชายอายุคันแค่ประมาณเจ็ดเดือนเท่านั้นเองค่ะ
อยู่ภายในห้องน้ำหญิงบริเวณสระว่ายน้ำของคอนโดมิเนียมในย่านสาธรณ์
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งสอบสวนหาหญิงต้องสงสัยชาวฟิลิปปินส์พร้อมกับแฟนหนุ่มค่ะ
โดยพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลยานวาพร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
และมูลนิธิร่วมกตัญญูเข้าตรวจสอบห้องน้ำหญิงบริเวณลานชั้น ห้า
ซึ่งเป็นสระว่ายน้ำภายในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งในย่านสาทร
หลังรับแจ้งว่าพบศพเด็กทารกเพศชายมีอวัยวะสมบูรณ์
คาดว่าอายุคันประมาณเจ็ดเดือนอยู่ภายในชักโครกและภายในถังขยะ
และยังพบถุงดำที่คาดว่าใช้ห่อศพมาทิ้งด้วยค่ะ
จากการสอบสวนแม่บ้านทราบว่าได้เข้ามาทำความสะอาดห้องน้ำตามปกติ
พบว่าชักโครกเต็มจึงแจ้งเจ้าหน้าที่มาซ่อมแซม
ดูดสิ่งที่ติดค้างภายในชักโครก
แต่เมื่อใช้อุปกรณ์ดูดสิ่งปฏิกูลกลับพบขาเด็กทารกโผล่ขึ้นมา
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและผู้พักอาศัยภายในคอนโดมิเนียมแห่งนี้

ว่ามีหญิงสาวชาวฟิลิปปินส์อายุประมาณ สามสิบ ปี
ว่าเป็นแม่ของเด็กทารกที่นำศพมาทิ้งไว้
ตำรวจจึงเชิญตัวหญิงต้องสงสัย
พร้อมแฟนนุ่มไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ที่สถานีตำรวจนครบาลยานวา
ตำรวจก็เร่งเก็บข้อมูลภาพจากกล้องวงจรปิดอย่างละเอียดนะคะ
แล้วก็นำศพเด็กทารกส่งสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง